คุณผู้ชมคะเวลาพูดถึงเรื่องยาเสพติดบางทีเราจะเห็นข่าว
รวมถึงเวลาเขาซื้อขายยากันเงินมันจะเป็นฟ่อนใช่ไหม

เงินไม่ใช่เป็นฟ่อนค่ะแต่ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู
ครับว่าต้องใช้ไม่ไม่กูยึดหมดมันยึดไม่ได้ครับนี่ลูกไม่เกี่ยว ไม่เป็น เอามันติดเอาถอยไงมันติด ติดเนี่ยมันติด ไม่เป็นหลักฐาน เอามันถอยออกดิ เดี๋ยว เขาจะดึงตัวนี้ออกเขาจะดึงตัวนี้ออก ติดเนี่ยถอดกุญแจมาข้างนึง
ไม่ไม่ถอดละ
คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้อะไรร่วงหล่นที่พื้นเนี่ย

เอาเงินเหรียญมาซื้อยา

แหละแล้วก็ตำรวจที่สพบำเหน็จนี่นะคะมาเป็นสิบนายเลยจับกุมผู้ชายคนนี้ในแมน
ในแมนวรวิทย์ ในแมนวรวิทย์อายุสามสิบสองปีค่ะเขากำลังนอนอยู่ในบ้านเมียเขา
อยู่ที่หมู่บ้านปากจาบนะคะที่อำเภอบำเน็ตนรงค์ที่ชัยภูมิ
แล้วนายแมนไม่ได้รู้ตัวล่วงหน้าหรอกหนีไม่ทันค่ะ
ตำรวจมาถึงปั๊บกระจายกำลังกันล้อมล้อมล้อมบ้านของ บ้านของเมียในแมนเอาไว้
แล้วก็ให้ตำรวจนายหนึ่งทำทีเหมือนกับจะมาเยี่ยม

พอคนในบ้านเปิดประตูเท่านั้นแหละที่เหลือกรูกันเข้ามาหมดเลยค่ะ

แต่แหมหนีกะว่าหลบอยู่ในนี้
แล้วเจ้าหน้าที่มาหาหาไม่เจอแล้วคงไป

แล้วก็แอบทิ้งยาบ้ากดลงชะโครกเลย

ให้แบบน้ำมันแบบมันชำระล้างไปใช่ไหม
แต่ตำรวจวิ่งตามมาจับแขนแมนเอาไว้ก่อน
แล้วยาบ้ายาบ้าที่อยู่ในถุงพลาสติกสองถุงก็ต้องยึดมาค่ะ

หิวน้ำขอไปดื่มน้ำก่อน
แล้วก็โวยวายว่าตำรวจทำรุนแรง
ผมถูกใส่ร้ายไม่เกี่ยวข้องกับยาบ้าเลย
โอ้โหหลักฐานต่างมันชัดมากนะ
แล้วมีคนยืนยันด้วยไงตำรวจก็เลยรวบตัวในแมน
ใส่กุญแจมือแล้วก็พาไปสอบที่โรงพัก
เค้นไปเค้นมาแมนรับสารภาพ

ผมทำครั้งแรกเองอะเนี่ยรับยามาจากชัยบาดานที่ลบบุรี
เม็ดนึงรับมายี่สิบห้าแล้วผมมาขายเอากำไร

ก็ขายเม็ดละสี่สิบบ้างห้าสิบบ้างอะนะคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็วัยรุ่นในหมู่บ้านผมนี่แหละ

เวลาเขาเอาตังค์มาซื้อยาเขาไม่ได้เอาเงินแบงค์
เขาไม่ได้เอามาเป็นฟ่อนนะเอาเหรียญมาจ่าย
ผมรับหมดจะแบงค์จะเหรียญก็ตังค์เหมือนกัน
ตำรวจบอกว่าแมนเมื่อกี้แมนพูดว่าอะไรนะ

เบาะแสที่ได้เนี่ยตัวเป้งเลยคุณผู้ชม
นี่แหละพ่อค้ารายใหญ่แล้วเครือข่ายเขามีเพียบเลยนะ
ในอำเภอบำเน็ตนรงค์ที่วิ่งยาให้เนี่ยมีเครือข่ายของแมนอยู่อีกเพียบ
งั้นเดี๋ยวตำรวจต้องทำหน้าที่ต่อขยายผลค่ะ
แต่ที่แน่แมนโดนเรื่องมียาบ้าในครอบครอง